มีหมอนัดน้องก็ต้องลางานลาให้เขาหักเงินนะคะ
น้องก็มีความหวังว่าน้องจะหายนะคะ
แล้วก็จะกลับไปเล่นฟุตบอลเหมือนเดิม

อาจจะได้อยู่กับแม่ก็ได้ใครจะรู้อะไรอย่างนี้

บอกเขาว่าให้สู้ถ้าหนูสู้แม่ก็สู้
ช่วยกันสู้แล้วแม่จะพาไปรักษาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็บอกเขา เพราะว่าเขาก็เขาก็มีน้องผู้หญิงอีกคนนึงที่ต้องดูแลต่อไป
แล้วทีนี้เราก็มีความหวังกับลูกคนนี้ว่า
เขาจะได้เรียนหนังสือสูงเป็นเด็กดีต่อไปอย่างนี้ค่ะ
ทุกครั้งที่ที่ทำงานอยู่ก็เหมือนกัน
ถ้าน้องน้องมีหมอนัดน้องก็ต้องลางาน ลางานทุกครั้งลาให้เขาหักเงินนะคะ
เพื่อที่จะพาน้องไปไปหาหมอทุกครั้งไม่เคยขาดนะคะ ไปตลอด
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าให้ความสำคัญในการรักษาลูกมากเลยเพราะ
เพราะมีความหวังว่าอยากจะให้ลูกหายมาเป็นเด็ก
น้องก็มีความหวังว่าน้องจะหายนะคะ แล้วก็จะกลับไปเล่นฟุตบอลเหมือนเดิม แล้ว แล้วทีนี้ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงอะค่ะ ค่ะ เพราะว่ากำลังใจคนรอบข้างเยอะมาก แล้วก็แล้วก็คุณแม่ก็บอกน้องว่า ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ ดีที่สุด แล้วก็คนรอบข้างนี่ก็ก็ถือว่าช่วยเราอีกทางหนึ่งแต่ตัวเรา
ให้กำลังใจตัวเองว่าเราต้องหายต้องสู้
ที่ผ่านมาก็จะสอนลูกให้ให้เป็นให้เป็นคนดีตลอดไม่ให้ไปรังแกใครหรือว่าไม่ให้ไปว่าใครอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราถือว่าเราเป็นเราเราทำดีเอาไว้ก่อนลูกแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็จะกลับมาหาเราเอง
แม่จะรักพาหนูไปรักษาให้ถึงที่สุด เท่าที่แม่ทำได้แล้วก็ถ้ามันได้ถ้ามันไม่นี่จริงหนูก็ต้องหนูก็ต้องยอมรับความจริงเนาะ อาจจะเตะบอลไม่ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าหนูก็ต้องหนูก็ต้องยอมรับอาจจะได้อยู่กับแม่ก็ได้ใครจะรู้อะไรอย่างเงี้ยขอให้คือไม่ต้องไปคาดหวังอะไรว่าหนูหายแล้วหนูจะกลับไปเตะบอลอะไรเงี้ยคือเอาตรงนี้ให้

ให้แม่วันแม่นะลูกนะ หายจากโรคภัยไข้
จ็บนะลูกรู้ปะครับ ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ได้กำลังใจจาก
แม่น้องยายอะไรอย่างเงี้ยครับ
มั่นใจครับผมจะหายผมอยากกลับไปเตะบอล
ขอบคุณแม่ที่พาหนูมารักษา
รักหนูทุกวันนะลูกไม่ว่าหนูจะเป็นยังไงแม่ก็รักหนูนะลูกนะ อยู่กับแม่ไปนาน ๆสู้ๆ ครับครับ